ประชาชนและศิษยานุสิตจำนวนมากนะครับ
ได้เข้าร่วมพิธีสงน้ำศพ

รวมทั้งเข้าร่วมพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพ

เราไปติดตามบรรยากาศล่าสุดกับคุณยุธยาตุ้มมี

รายงานสดจากวัดอำภาวันจังหวัดสิงห์บุรีครับ
ขณะนี้นะครับพระภิกษุสงฆ์กำลังสวดให้พรนะครับ
เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ได้ทำการสวดพระพิธรรม
เป็นคืนแรกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

ต้องบอกว่าเป็นการสวดพระอภิษฐรรมเป็นกรณีพิเศษนะครับ

ก็จะเริ่มมีพิธีหลวงในพระบรมราชานุเคราะห์

ก่อนที่จะบำเพ็ญกุศลต่อไปอีกหนึ่งร้อยวัน
เพื่อให้ประชาชนได้ร่วมเป็นเจ้าภาพครับ

ต้องบอกว่ามีประชาชนพุทธศาสนิกชนนะครับ
ที่ศรัทธาในหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโมนะครับมาร่วมงานเป็นจำนวนมากครับ

เจ้าหน้าที่ได้หยุดให้ประชาชนส่งน้ำศพเวลา

เพื่อเตรียมสวดพระอภิษฐรรมเป็นกรณีพิเศษ
โดยมีนายอัครเดชเจิมสิริผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี

และพระเทรานุเทระคณะศิษยานุศิษย์วัดอำภาวัน

หลังจากสวดพระอภิษฐรรมเสร็จสิ้นแล้วนะครับ
ก็จะเปิดให้ประชาชนได้เข้ามาส่งน้ำศพต่อต่อไปได้นะครับ
โดยตอนนี้นะครับประชาชนก็เต็มพื้นที่สาราสุธรรมภาวนานะครับ
ก็คือ บรรยากาศสดนะครับ

แต่ก็ไม่สามารถรองรับประชาชนได้หมดนะครับ
เพราะว่าด้านนอกได้จัดเก้าอี้ให้นั่งเต็มพื้นที่เช่นเดียวกันนะครับ

จะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมเป็นกรณีพิเศษหนึ่งคืน
จากนั้นจะเปิดให้ประชาชนเข้ามาส่งน้ำศพได้
จนถึงวันพรุ่งนี้เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
เพราะจะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงสงศพเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
และจะสวดพระอภิษฐรรมในพระบรมราชานุเคราะห์เป็นคืนแรก

จากนั้นจะตั้งบำเพ็ญกุศลศพอีกหนึ่งร้อยวัน
ให้ประชาชนทั่วไปสามารถมาร่วมเป็นเจ้าภาพได้
ด้านพระครูวิทานปริยติคุณ
เจ้าคณะอำเภอเมืองสิงห์บุรีเจ้าอาวาสวัดแจ้งพรมนครนะครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของหลวงพ่อจรรย์บอกว่า

เพื่อให้ประชาชนได้สักการะแล้วก็ระลึกถึงด้วย
ซึ่งกรณีนี้นะครับจะมีการประชุมแล้วก็สรุปออกมาอย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ
สำหรับบรรยากาศภายนอกบริเวณวัดอัมพวันตั้งแต่ช่วงเย็นนะครับ
ยังคงมีประชาชนที่ทราบข่าวเดินทางมาที่วัดเพื่อสักการะสังขารหลวงพ่อจรัญอย่างต่อเนื่องนะครับ
ส่งผลให้พื้นที่ภายในวัดเต็มไปด้วยรถของประชาชน
เจ้าหน้าที่วัดนะครับจึงได้มีการจัดระเบียบการจราจรให้มีการเดินรถทางเดียว
แล้วก็จะเตรียมพื้นที่จอดรถบริเวณด้านข้างของวัดไว้รองรับประชาชน
คาดว่าจะมีมากขึ้นในวันพรุ่งนี้ด้วยครับ
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมอาหารไว้รองรับประชาชนที่เดินทางมาสักการะศพของหลวงพ่อไว้เป็นจำนวนมากนะครับ
ที่ข้าวราดแกงเขียวหวานต้มจืดกระดูกหมูอ่อนข้าวต้มหมูแล้วก็ขนมครก
ซึ่งอาหารเหล่านี้ประชาชนก็สามารถรับประทานได้ฟรีตลอดทั้งวันครับ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับจะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงสงศพในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ
เพราะฉะนั้นประชาชนก็สามารถมาร่วมส่งน้ำศพหลวงพ่อจรัญได้ตั้งแต่เช้าวันพรุ่งนี้ไปจนถึงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีครับ
ขอบคุณครับคุณยุธยาครับ นั่นคือบรรยากาศล่าสุดจากวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ